ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ถ้าใครแบบว่าดีใจก็ดีใจไป
ส่วนเรามันช้ำใจอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
มันเจ็บอยู่ในอกมาได้ยังไง

เลขเบิ้ลไอ้เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล

เขาบอกว่าวันเสาร์ชอบออกเลขเบิ้ล
เลขนี้มาได้ยังไงฉันตามหามาแล้ว
เขาบอกว่ามีที่มาเหมือนกัน
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเออ

ว่าเอ๊ะออกมาได้ยังไงเลขเบิ้ลน่ะ
เมื่อวานนี้ก็ไปสัมภาษณ์หนุ่มไม้เรื่องงานเรื่องเพลง

แต่งวดนี้นะออกหกหกมาได้ยังไงกันนะพี่
ผมนะผมจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
แต่เห็นเลขที่ออกก็ร้องโอ๊ย
ปวดใจเออเหมือนกันนะคะ

ยังแอบแวะแซวคุณแม่ของตัวเองด้วยนะคะ

เริ่มอยากให้คุณแม่เนี่ยเบามือลงหน่อย
คุณแม่นี่ท่าทางจะเป็นคอลอตเตอรี่เลย
ไม่แน่ใจว่างวดนี้จะถูกไหม
นี่แอบเมาแม่ว่าถ้าถูกเมื่อไหร่นะ

อยู่ดีก็หาย
ไลน์ไม่ตอบ

แต่งให้แม่ผมบอกแล้วไงรางวัลที่หนึ่ง

ก็ไม่ได้ถามถ้าถูกเขาจะเงียบ
ไม่งวดนี้ น่าเศร้า ปาติโท เลขหกหกค่ะลึก
มากเลยค่ะ ไม่ใช่ โฟกัสผิดจุดแล้วค่ะคุณ อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะวันนี้หล่องานดีมาก เออออร่าจับนี่แหละ